สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะก็แต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลทีมชาติไทย
อายุไม่เกินยี่สิบสามปีคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นไปตามคาดนั่นคือ
เล็กซันเรกามาค่ะ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดตัวอเล็กซันเดอร์กามาค่ะ
กุญซือชาวบราซิลที่เพิ่งจะอำลาการคุมทีมเชียงรายยูไนเต็ดหลังจากจบฤดูกาล สองพันสิบแปด
เข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีคนใหม่ ต่อจากโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะคะ
นอกจากกามาแล้วนะคะก็ตามมาด้วยมาโชผู้ช่วยโค้ชแล้วก็ไซซ่าโค้ชฟิตเนส
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสู่การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียยูยี่สิบสาม ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
ซึ่งรายการนี้นะคะก็เป็นรายการที่คัดเลือกทีมไปเล่นในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ด้วยค่ะ
กามาในวัย ห้าสิบ ปีนะตอนนี้นะคะประสบความสำเร็จในวงการฟุตบอลไทยเป็นอย่างมากค่ะ
ถ้วยพระราชทานประเภทกสองสมัย
อย่างละหนึ่งสมัยค่ะในระหว่างการคุมทีมปี สองพันสิบ
ก่อนที่กามาจะย้ายมาคุมเชียงรายนะคะในปี สองพันสิบ
โตโยต้าลีกครับกับไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพอย่างละหนึ่งสมัยค่ะ